พนักงานร้านกาแฟ ทอนเงินผิดเอาล่ะตั้งใจไม่ตั้งใจแต่ห้าบาท
แต่ลูกค้าทำยังไงรู้ไหม ทั้งด่า ทั้งสาบแช่งขนาดนี้

อะไรมันทำให้เขาโกรธขนาดนี้กับเงินห้าบาทมันมีเหตุผลอะไรไหม
คือเอาล่ะเงินห้าบาทมันก็มีค่าแล้วก็ทอนผิดจริง

อย่างนี้เหนื่อยนะโอ้โหขนาดนี้อารมณ์ขนาดนี้เหนื่อยนะ
นี่พลังงานพี่เสียไปมากกว่าห้าบาทอีกนะ
พนักงานร้านกาแฟถ่ายคลิปเอาไว้ครับบอกลูกค้าเป็นผู้หญิงรุ่นคุณป้าแล้วนะฮะ
โวยลั่นร้านด่ากราดพนักงานเลยเอาล่ะ
พนักงานทอนเงินผิดผมว่าเขาจำจนวันตาย
เรื่องนี้มีอยู่ว่าเหตุเกิดแปดโมงครึ่งเมื่อวานนี้
ในร้านกาแฟแห่งหนึ่งกาแฟชื่อดังย่านเพชรเกษม
ลูกค้าผู้หญิงแต่งตัวดีเลยเดินเข้ามาชาเย็นแก้วหนึ่ง
แก้วสี่สิบห้าบาทก็นะฮะให้ร้อยห้าบาท
คงไม่อยากได้เหรียญทอนมาก็อาจจะให้พนักงานทอนหกสิบไง
อ่านะครับพนักงานทอนผิดทอนไปห้าสิบห้าบาท

ว่ามีเหรียญห้าติดมาด้วยทอนผิดคิดจนตัวตายนะฮะเรื่องมันไม่จบไง
ลูกค้าไม่ยอมออกจากร้านนั่งจ้องพนักงานตาเขมิงนะนะฮะ

พนักงานก็ทำมองนู่นมองนี่มองไปทางอื่นแล้วนะครับ
จากนั้นก็ลุกขึ้นโวยวายไล่คนอื่นออกจากร้าน
แล้วด่ากราดพนักงานอยู่
ที่คุณวรพรได้ชมไปเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบวินาทีได้ไหม
เขาด่าอยู่ยี่สิบนาทีฮะ
แบบนี้อยู่ยี่สิบนาที เออ โอ้ยน้ำแข็งละลายไม่ได้กินชาเย็นแล้ว
พนักงานเนี่ยนะครับต้องโทรแจ้งตำรวจอะ

แล้วขอฝากไปถึงลูกค้าทุกคนด้วยว่า
เข้าใจว่าการทำอาชีพบริการต้องอดทนอดกั้น
และใจเย็นแต่กรณีนี้ลูกค้าใช้คำพูดรุนแรงเกินไปไหม
ถามคุณผู้ชมด้วยเกินไปไหม
พนักงานบริการไม่ได้มีหน้าที่รองรับอารมณ์ของลูกค้านะครับนะฮะ

ไปโกรธมาจากไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
นี่ยังไม่จบเลยจบข่าวแล้วยังด่าไม่จบเลย
โอ้ใจผมเต้นเลย